มาดูเหตุสยองค่ะที่เกิดขึ้นที่โปรตูเกตนะคะ
สำนักข่าวที่โปรตูเกตรายงานว่ามีผู้หญิงคนไทย
ที่เป็นหมอนวดแผนโบราณทำงานอยู่ที่นั่น
ถูกพบเป็นศพถูกฆ่าหันศพอะค่ะ
คือสื่อในโปรตูเกตบอกว่าเมื่อเจ็ดมีนาคมที่ผ่านมา
มีสุนัขตัวหนึ่งไปคาบถุงพลาสติกที่อยู่ในกระเป๋า
แล้วก็วางอยู่ริมชายหาดคาบออกมาแล้วก็เดินไปเดินมา
แล้วคนก็ไปเห็นว่าในถุงพลาสติกที่สุนัขคาบอยู่
เป็นศีรษะคนอืมเจ้าหน้าที่ก็เลยเอาไปตรวจสอบว่า
ศีรษะที่เจอเนี่ยคือใคร สุดท้ายรู้แล้วว่าคือผู้หญิงคนไทย ค่ะ
ที่มีชื่อว่านางนัชยาสรรพัฒน์เป็นชาวอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
เป็นหญิงสาวชาวไทยแล้วก็เนี่ย หน้าหนึ่งสื่อทุกฉบับเลยนะ
โปรตูเกตก็นำเสนอเรื่องนี้แล้วสามารถจับตัวผู้ต้องสงสัยที่ก่อเหตุได้แล้วนะคะ
เป็นเพื่อนหมอนวดด้วยกันเป็นคนไทยด้วยกันทำงานที่เดียวกันเนี่ย
ก็นำตัวไปสอบสวนเมื่อวันพุธที่ผ่านมาค่ะ
ผู้ต้องสงสัยคนนี้ชื่อว่านางสง่ามสวายประโคน
คาดว่าเป็นการก่อเหตุฆาตกรรมหวังชิงเงินจำนวนหนึ่งหมื่นยูโร
หรือประมาณสามแสนห้าหมื่นบาทไทย
คือตัวผู้เสียชีวิตเนี่ยนำเงินมาลงทุนทำร้านนวดด้วยกัน

แต่อาจจะมีปัญหาทะเลาะกันมีปากเสียงกันแล้วก็ฆ่ากัน
เจ้าหน้าที่คาดว่าฆ่ากันในร้านนวดล่ะค่ะ
จนถึงตอนนี้ผู้ต้องสงสัยคนนี้ยังไม่บอกตำรวจนะคะ
ว่าร่างกายส่วนอื่นของเหยื่ออยู่ที่ไหน
ยังไม่ยอมบอกคือตอนนี้เจอแค่ศีรษะค่ะ

ก็ลงรายละเอียดเรื่องนี้เอาไว้เพิ่มเติมนะคะ
บอกว่าทั้งสองคนทั้งผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้ต้องสงสัยเนี่ยนะ
ทำงานที่เดียวกันน่าจะมีความขัดแย้งกันเรื่องเงินก้อนนี้แหละ
ทางเพจเอามาโพสต์เรื่องนี้เพื่อขอความเป็นธรรมให้กับทั้งสองฝ่าย
เพราะไม่อยากจะให้เหยื่อต้องตายฟรี
ไม่อยากจะให้ผู้ต้องหาติดคุกฟรี
ถ้าหากว่ามีคนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้
เพราะเชื่อว่าตัวผู้ต้องสงสัยนางสง่ามคนเดียวเนี่ย

คือผู้หญิงคนเดียวจะมาก่อเหตุจะมาหั่นศพอะไรแบบนี้

ใช่อาจจะมีคนอยู่เบื้องหลังมีคนร่วมก่อเหตุอะ

เพจนี้บอกว่าสามีของนางสง่ามผู้ต้องสงสัยเนี่ย
ไม่ลงรอยกับผู้ตายด้วย
แล้วก็ตอนนี้หายตัวไปด้วย
คือหลังเกิดเหตุหายตัวไปไหนก็ไม่รู้

แสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยนะคะ
แล้วก็บอกว่าอยากจะให้นำตัวคนร้าย
ที่ก่อเหตุอย่างเลือดเย็นแบบนี้

ตอนนี้มีข้อมูลเพียงเท่านี้ในเบื้องต้นนะคะ